นี่แหละครับที่เป็นภาพใหญ่ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ

ถวายความจงรักภักดีแล้วก็ปฏิญาณตนเมื่อวานนี้
สำหรับกิจกรรมรวมพลังแห่งความพักดีนะคะ
หลายภาคส่วนหลายจังหวัดนะคะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้
เช่นกันตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
ซึ่งหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชนทั่วประเทศ
ร่วมใจกันจัดกิจกรรมทำความดีอย่างต่อเนื่อง
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ชาวจังหวัดพยาวนะคะพากันไปบริจาคโลหิตกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด
เพื่อที่จะเก็บเป็นโลหิตสำรอง
ช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุและผู้ป่วย

ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ซึ่งปัจจุบันโรงพยาบาลพยาว
ยังคงขาดแคลนเลือดในหมู่โลหิตต่างๆเป็นจำนวนมากค่ะ
จากช่วงเวลานี้ช่วงเวลาอื่นก็ยังคงไปบริจาคได้นะคะ
สำหรับบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลพยาวนะคะ
ทางด้านนายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ได้นำประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการเก็บขยะ
แล้วก็ทำความสะอาดตามเส้นทางที่ในหลวงราชการที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราชดรนะคะ
โดยเริ่มตั้งแต่บริเวณลานหน้าอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย
ไปจนถึงหน้าพระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะคะ ระยะทาง สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ใช่ค่ะ โอ้โห ตลอดเส้นทางขึ้นเขานะฮะ
ถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ค่ะ นี่ครับคนละไม้คนละมือนะฮะเด็กนักเรียนก็มาร่วมกันนะครับ
ส่วนนักศึกษาจากสถาบันการพละศึกษาสุโขทัย หนึ่งร้อย คนนะคะ
ได้ร่วมกันทำความสะอาดถนนบริเวณด้านหน้าศาลพระแม่ย่า
ถนนนิกรเกษมอำเภอเมืองสุโขทัย
ระยะทาง สอง กิโลเมตรด้วยกันนะคะ
ซึ่งการจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความพักดี
ในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพปีที่
ขณะที่นางณัฐินีพรจันทรโนไทยนายกเหล่ากาชาดนครราชสีมาพร้อมคณะกรรมการเหล่ากาชาดได้จัดรถ
รับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ค่ะ รับบริจาคโลหิตแล้วก็แจกแว่นสายตาแก่ผู้สูงอายุ สองพัน อันด้วยกันนะคะ
ที่บริเวณลานอนุสวรีเท้าสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะคะประชาชนกว่า สองพัน คนได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
แด่พระสงฆ์สามร้อยรูป และร่วมกันสวดพระพุทธมนต์ทั้งบริเวณด้านหน้าและก็ด้านหลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะ
ที่สมุทรปราการนะคะประชาชนและนักเรียนในจังหวัดได้ร่วมกันกำจัดผักตบชวาในลำคลองต่างๆแล้วก็นำไปทำปุ๋ยหมักอินทรีย์
เนื่องในพื้นที่นะคะมีผักตบชวากว่า หนึ่งแสน ตันในแหล่งน้ำทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ สายค่ะ
ประชาชนก็ได้ร่วมกันกำจัดผักตบชวาให้เป็นจังหวัดและเป็นเมืองที่สะอาด น่าอยู่ ครับ
และถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
ทุกคนก็พยายามที่จะหากิจกรรมที่มีอยู่ในจังหวัดตัวเองนะคะ
เป็นทั้งกิจกรรมความดีแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ